เป็นช่วงรถจักรยานยนต์สองคัน
คันหนึ่งออกจากซอยคันหนึ่งขี่มาตามทาง

จังหวะไปเจอกับคันนี้ที่ขี่มาตามทาง
ซึ่งผู้ชายคนหนึ่งมีลูกสองคน

เขาไปเตะเข้าหน้าเด็กหนุ่มคนนี้เลย

พอลุกขึ้นมาเนี่ยฮะ

เด็กหนุ่มคนนั้นก็ยกมือไหว้นะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับรู้ตัวว่าตัวเองผิด

แล้วก็โดนเข้าไปอีกทีนึง

ก็ถึงเดินย้อนกลับมาดูลูกกับเมียนี่

ยกมือไหว้อยู่ยกมือไหว้อยู่เห็นไหม

เหตุนี้เกิดขึ้นที่ถนนเพชรเกษมร้อยสี่นะครับ

คือชายวัยรุ่นเหมือนกับรู้ตัวว่าผิดออกมาจากซอย
แล้วไม่ทันดูให้ดีว่ารถบนถนนเนี่ย

ผ่านมาแล้วก็เนี่ยชนกันเกิดขึ้น
แต่มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วฝั่งของผู้ชายที่มากับลูกกับเมียเนี่ย

ควรจะเป็นห่วงลูกกับเมียตัวเองก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่จะไปไล่เตะเขาอีกสองที

สอบถามไปยังคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็บอกว่าทั้งสองฝั่งก็เป็นคนในพื้นที่นะ

สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยต้องไปเคลียร์กันที่โรงพัก

ก็ไม่รู้ว่าเคลียร์กันจบว่าจะแบบไหนยังไงนะครับ